จบแล้วดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งต้องบอกเลยว่า
ตัวละครแต่ละตัวอยากได้กำลังใจเป็นอย่างหนัก
เพราะว่าดูจากตัวอย่างมาแล้วแต่ละคนดราม่าจัดเต็ม
ตอนจบมีน้ำตาแบบดราม่าสุดตัว
ทางพี่อ๊อฟสุพนัทหรือว่าไอ้ต้อมไอ้ต้อมในละครนี่นะ
ปกติตัวละครตัวนี้ออกมาเรียกเสียงฮาใช่ไหม
แต่ตอนจบวันนี้เชื่อเลยว่าต้อมคนนี้จะทำให้คุณผู้ชมมีน้ำตาค่ะ
อ๊อฟบอกว่าไม่อยากให้พลาดปมสุดท้ายของต้อมนะ
ข้นไม่แพ้พาร์ทนักแสดงท่านอื่นเลย
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่อ๊อฟสุพนัทกันหน่อยจ้า
ผู้กำกับเขาร้องขอมา
เขาบอกว่าอยากให้อ๊อฟเนี่ยแสดงศักยภาพ
ของตัวละครเรื่องนี้ให้เต็มที่ที่สุด ไม่ใช่แค่มาแบบหน้าแบนๆหน้าเดียว หลังๆมาเนี่ยเริ่มแบบมีมีความสัมพันธ์ มีอารมณ์มากขึ้น ซีนโกรธซี
แค้นร้องไห้
ซีนผิดหวังเสียใจนี้มาเต็ม
อยากจะให้ความเข้มข้นนี้เนี่ยอยู่ในใจของทุกคนนะครับ
คือมันจะแบบมันจะมีมิติที่แบบมันมาก

เรื่องนี้จะพลิกไปพลิกมาส่วนชีวิตตอนจบของไอ้ต้อม

ลูกที่พ่อเลี้ยงมาแบบตามอกตามใจ
คุณผู้ชมค่ะบอกว่าเตรียมทิชชู่ไว้ด้วย

หลายคนก็ถามมาบอกว่าเชอรี่จะมีละครต่ออีกไหมคะ

สรุปก็คือยังไม่มีค่ะทุกคน

แต่ทุกวันนี้เชอรี่ก็ฝึกปลือการแสดงเป็นอย่างดีกับเพื่อน

บอกว่าแป๊บเดียวละครจบแล้วเอ็นดูนะคะ
ก็เป็นแบบนั้นหลายคนก็ติดตามละครเรื่องนี้แล้ว

เดี๋ยวไทยรัฐทีวีของเราจะมีละครเรื่องต่อไปรับรองสนุกไม่แพ้กัน
แก๊งป่วนสืบข่าวรอเสิร์ฟกันอยู่นะ